วันนี้เรื่องของสภาพอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนในหลายพื้นที่นะครับ
ก็ส่งมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
อย่างเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจากขอนแก่นบอกว่าโอ้โหวันนี้ฟ้าร้องหนักมาก

ค่ะและดูจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะคะ
วันนี้หลายพื้นที่นับจังหวัดที่ไม่ตกดีกว่าจะง่ายกว่านะ

สำหรับสภาพอากาศในวันนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของฝนนะคะ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ
ยุติปฏิบัติการตรวจค้นและเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยนะคะ
แต่ว่าวันนี้เองทางวัดก็ได้ผ่อนปลน
มาตรการรักษาความปลอดภัยโดยรอบบริเวณของวัดนะคะ
แต่ว่ายังคงมีบางจุดค่ะที่ยังมีการตรวจตานะคะโดยเฉพาะจุดสำคัญต่าง
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันมือที่สามเข้ามาก่อเหตุวุ่นวาย
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศนะคะจากคุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ

บรรยากาศภายในวัดพระธรรมกายตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้
ก็ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งคณะศิษยานุสิตนะคะก็ยังคงทยอยเดินทางเข้ามาปฏิบัติกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ตำรวจนะคะก็ยังคงตั้งด่านตามจุดต่าง
เพื่อป้องกันมือที่สามที่จะเข้ามาก่อเหตุค่ะ
ถอนกำลังยกเลิกการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเมื่อวานนี้
ก็ทำให้สถานการณ์โดยรอบวัดพระธรรมกายมีความตรึงเครียดลดลง
และกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
จากการสำรวจโดยรอบนะคะก็พบว่าบริเวณหน้าประตูเจ็ดฝั่งถนนคลองหลวง
ที่เป็นประตูหลักที่ใช้เข้าออกก็ได้เปิดให้ใช้ตามปกติ
รวมถึงเปิดให้สื่อมวลชนเข้าด้านในได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดประตูและคัดกรองผู้เข้าออกตลอดทั้งคืน
โดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรวมถึงจัดเจ้าหน้าที่ของวัด
เพื่อสอดส่องดูแลความปลอดภัยป้องกันผู้ไม่หวังดีบุกรุกเข้าไปในวัด
ส่วนบริเวณประตูห้าและประตูหกที่ตั้งอยู่บริเวณถนนคลองแอน
และอาคารร้อยปีนะคะก็ยังคงมีการดูแลรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่
ตรวจสอบบุคคลเข้าออกพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
และไม่อนุญาตให้รถที่ไม่มีสติ๊กเกอร์ของวัดเข้าไปในพื้นที่ค่ะ
ขณะที่บริเวณประตูหนึ่งนะคะที่ก่อนหน้านี้ได้มีการนำรถแบ็คโฮมากีด
ขวางไว้ถึงสองคันก็ได้มีการเคลื่อนย้ายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ด้านท่าทีศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายในวันนี้
ก็ยังคงสวมชุดปฏิบัติธรรมสีขาวเดินทางเข้ามาปฏิบัติธรรมกันอย่างต่อเนื่องตามปกติ
โดยไม่มีท่าทีที่กังวลแต่อย่างใด
ส่วนบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกาย
ตำรวจสภคลองหลวงค่ะก็ยังคงตั้งด่านป้องกันและปราบปรามรวมทั้งสิ้นห้าจุด
โดยยังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุด

เพียงแต่ตั้งด่านตรวจค้นเพื่อดูแลความเรียบร้อย
และเพื่อไม่ให้มือที่สามอาศัยช่วงเวลานี้ก่อเหตุสร้างความวุ่นวายค่ะ
มาตรการในการรักษาความปลอดภัยของทางวัดพระธรรมกายนะคะก็ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ